คุณผู้ชมค่ะไปดูความฮาบังเกิดดีกว่านะคะ

ลาล่าลูลูทงทงมกจกนะคะ
บอกเลยว่าโอ๊ยสนุกสนานแน่นอนนะคะ

เตรียมแต่งงานนะกลางปีกับเจ้าบ่าวคนกำแพงเพชรค่ะ

จริงหรือเปล่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะนะคะ

สองคนนี้นะคะเขาหาว่าวงแตกด้วยนะ
แล้วก็ถามพี่ทงทงหน่อยละกันนะคะ
ว่าจะไปงานแต่งงานของพี่ลูลูไหมนะคะ

พี่หนูเล็กกากะมาด้วย

คนเราพอมีผัวก็เปิดนู่นเปิดนี่

คุยกันมาก็คือประมาณกลางปีอะค่ะ

แต่งแน่แต่ไม่ทิ้งเพื่อนนะวงไม่แตก

นางอนุญาตบอกว่าถ้ามีลูกนะ

นางให้ยืนร้องเฉยนางจะเต้นเอง

ขอใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาว

กว่านะไปป่วนงานดีกว่านะ ดิฉันเห็นคู่นี้แล้วดิฉันนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง มันร้อง ยังไง

ตนสักทีก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ